คุณผู้ชมครับถึงแม้ณวันนี้เนี่ย
ตัวเลขของผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่จะเป็นตัวเลข
หลักเดียวแต่ว่ามันก็เพิ่มมาจากหลายวันก่อนคือ
ราย ทำให้ผู้ป่วยสะสมทะลุ สามพัน
ไปเรียบร้อยเราต้านไม่อยู่จริงแล้วอยากไม่ให้ไม่
อยากให้เกินสามพันนะตอนนี้ตัวเลขสามพันเป๊ะพอดีเลยนะฮะ
แต่มันก็ยังเป็นตัวเลขหลักเดียวยังยังสบายใจได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า
กาดก็อย่าเพิ่งตกไปนะครับมาดูภาพรวมกันก่อนนะฮะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคก็แถลงข่าว
วันนี้มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่แปดรายนะฮะ
เป็นกลุ่มที่ค้นหาเชิงรุกที่อำเภอบรรนังสตาที่ยะลาสามรายครับ
เป็นผู้ชายทั้งหมดก็มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ที่ป่วย
แล้วก็ยืนยันมาจากที่มาเลเซียนะฮะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รับเชื้อเป็นทอดที่สามนะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ในศูนย์กักกันนะฮะ
เป็นผู้ต้องกักกันของสถานสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
อำเภอสะดาวจังหวัดสงขราห้ามรายนะ
เป็นต่างด้าวทั้งหมดนะเป็นเพศหญิงทั้งหมดด้วย
อายุ สิบเก้าถึงสามสิบ ปี ขณะเดียวกันก็มีผู้
ที่ป่วยรักษาหายเพิ่มกลับบ้านไปอีกสิบสองรายครับแล้วก็วันนี้เราไม่มีความสูญเสียคือไม่มีผู้เสียชีวิต
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้ สามพัน พอดิบพอดีเลยครับ
กลับบ้านไปแล้วสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่รายแล้วก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดราย
เสียชีวิตก็อยู่ที่ห้าสิบห้าศพด้วยกัน
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็ออกมาพูดถึงการดำเนินการในการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่มีผลกระทบ
บอกว่ารัฐบาลเนี่ยนะเขาบอกว่าขออย่านำเรื่องไปสร้างความขัดแย้ง
เพราะประเทศไทยถือว่าตอนนี้แก้ปัญหาได้ดีระดับหนึ่ง
อยากให้ทุกคนคนไทยอดทน
รัฐบาลจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ตามที่วงเงินงบประมาณมีอยู่
แล้วก็ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด
ซึ่งสถานการณ์การระบาดไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะหยุดที่ตรงไหนมันจะยาวนานขนาดไหน
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือว่าต้องทำให้ประเทศไทยปลอดภัย
แล้วในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็เหมือนเป็นข่าวดี
ตั้งแต่เมื่อวานที่บอกไปว่าอาจจะมีการผ่อนปลนเปิดกิจกรรมกิจการต่างเพิ่มเติม
ห้างหรือว่าร้านค้าปีขนาดใหญ่ร้านวัสดุก่อสร้าง
เป็นการคลายล็อกระยะที่สองในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดวันนี้ไปถึง สิบห้า พฤษภาคมต้องไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
ส่วนบรรยากาศของวันหยุดท้ายของการขออภัยเป็นวันสุดท้ายของการเปิดรับเรื่องราว
ร้องทุกข์กับเรื่องของเงินเยียวยานะฮะในโครงการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท
วันนี้วันสุดท้ายที่กรมประชาสัมพันธ์อารี
พบว่าก็ยังคงมีประชาชนเดินทางไปเยอะแยะมากมายทีเดียวคุณผู้ชม
โอ้โหเป็นพันทีเดียวครับ
หนึ่งในคนที่ไปคือนายสมโพธิเปรียงกระโทน
เป็นอาชีพขายผลไม้ก็ไปลงทะเบียนเหมือนกัน
บอกว่าลงไปแล้วแต่ระบบแจ้งว่า

หวังว่าจะได้เงิน ห้าพัน บาท สาม เดือนนี้
ไปต่อชีวิตให้อยู่รอดต่อไปนะฮะ

ชื่อว่านางสาวสมบุญแสงอาทิตย์

และบอกกันกับทีมข่าวของเราบอกว่า

เลขที่บัตรประชาชนเขามันไม่ถูกต้อง

จะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวให้มีอยู่มีกินกันต่อไป

สำหรับล่าสุดตอนนี้การจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทมีผู้ผ่านเกณฑ์ สิบสองล้านแปดแสนร
และตอนนี้ส่วนคนที่ได้เงินไปแล้วเนี่ยสิบเอ็ดกว่ารายนะฮะสิบเอ็ดล้านกว่ารายคุณผู้ชมส่วนคนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลที่วันนี้รับวันสุดท้าย
เดี๋ยวจะพิจารณาให้เสร็จภายใน สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ แล้วก็จะแจ้งผลให้ทราบกันต่อไปว่าคนที่มายื่นในกลุ่มนี้จะได้เงินหรือไม่อย่างไรนะครับ